ทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ให้คุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณผู้ชมเองก็ต้องเฝ้าระวังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจริง
เพราะว่าล่าสุดวันนี้มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติมในบ้านเรานะคะเพิ่มอีกสิบเอ็ดคนเป็นคนไทยทั้งหมดเลยค่ะ
สาเหตุก็คือเขามีเพื่อนเป็นชาวฮ่องกงเดินทางมาประเทศไทย แล้วเขาก็ไปสังสรรค์ด้วยกัน ไปดื่มเหล้าจากแก้วเดียวกัน สูบบุหรี่มวนเดียวกัน เลยทำให้ติดค่ะเนี่ยสิบเอ็ดราย ครับ อ่า อืม อ่า
ทีนี้ค่ะในโลกโซเชียลก็เลยถามว่าอ้าวแล้วไปสังสรรค์กันที่ไหนล่ะ แล้วไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างล่ะสถานที่ต่างๆเหล่านี้จะต้องยังไงจะต้องทำความสะอาดจะต้องปิดร้านเลยไหมหรือยังไง อืม
รายรักษาหายแล้ว สามสิบห้า ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สามสิบสี่ ราย เสียชีวิตไปหนึ่งศพค่ะ
ผู้ป่วยเพิ่มสิบเอ็ดรายเป็นคนไทยทั้งหมดนะคะเป็นผู้ชายห้าคนเป็นผู้หญิงหกคน
อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด ปี รับเชื้อจากเพื่อนชาวฮ่องกงค่ะ
เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มเพื่อนชาวไทย สิบห้า คน
หลังจากนั้น สี่วัน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวฮ่องกงคนนี้ค่ะ เริ่มมีอาการ
ป่วยเป็นไข้หนาวสั่นปวดหัวไอ แต่ไม่ได้ไปหาหมอ ไม่ไปหาหมอ ไม่ไปพบแพทย์ด้วย
ไม่ไปตรวจอาการ ปล่อยผ่านไป แล้วยังป่วยอยู่นะคะ แต่ไปเที่ยวกับเพื่อน โอ้โห ครับ
ไปเที่ยวกับเพื่อนสิบห้าคนในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์กับยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
สั่งสรรค์กันสองวันเลยนะคะอืมจากการตรวจสอบพฤติกรรมของคนที่ติดเชื้อ
ในกลุ่มนี้ค่ะสิบเอ็ดคนที่ติดเชื้อก็เพราะว่าไปดื่มเหล้าแก้วเดียวกัน ไปสูบบุหรี่มวนเดียวกัน
แต่กลุ่มเขามีสิบห้าคนอีกสี่คนที่รอดที่ไม่ป่วยเพราะไม่ได้ไปร่วมดื่มเหล้า
ไม่ได้ไปร่วมสูบบุหรี่กับเขาด้วย อ๋อเนี่ย โอ้โห อย่างบุหรี่เนี่ยเวลาสูบบุหรี่
ก็แน่นอนว่าก็ต้องสูบด้วยปากนี่แหละมันก็จะเปียกน้ำลายใช่ไหม แก้วน้ำก็เหมือนกันเนาะ
แล้วต่อต่อต่อต่อกันไปสิบเอ็ดคนเหรอโอ้ยไอ้บุหรี่มวนนั้นมันอร่อย มันอร่อยมากรสชาติมันดีขนาดนั้นต้องสูบต่อกันสิบเอ็ดคนเหรอ ใช่
แล้วสิบเอ็ดคนมวลเดียวเนี่ยนะไม่แน่ใจเลยจริงอันนี้คนสงสัยเยอะ
แล้วแก้วเหล้าก็ทีนี้ก็แน่นอนว่าปากต่อปาก
ใช่ไหม โอ้โหแล้วทำไมกินแก้วเดียวกันสิบเอ็ดคน อันเนี้ยอันเนี้ยคือ นี่ค่ะแต่ติดแล้วอะค่ะ ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
มีนาคมค่ะเพื่อนชาวไทยเริ่มป่วยค่ะ
ทยอยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนค่ะ
ก็คือป่วยเกี่ยวกับทางเดินหายใจ

จากกลุ่มที่ไปเที่ยวกันทั้งหมดสิบห้าคน
วกเพื่อนฮ่องกงอีกคนนึงเป็นสิบหกอะค่ะ
แล้วคนในกลุ่มนี้ไปงานแต่งงานด้วยนะคะ
ก่อนที่จะตรวจพบว่าเป็นโควิดสิบเก้า
โอ้โหแล้วก็ไปใกล้ชิดกับคนในงานเนี่ยเจ็ดสิบคน
การตรวจเจ็ดสิบคนนี้ยังไม่มีใครติดเชื้อนะคะครับ
ส่วนเพื่อนคนฮ่องกงเขาก็กลับฮ่องกงไปแล้วอะ

แต่คุณก็ไปดื่มไปกินไปเที่ยว

แล้วไปฮ่องกงแล้วคุณจะต้องกักตัวเอง
หรือคุณยังไงแล้วคุณผ่านไปอันนี้ไม่รู้จริง

เขาตามเจอคนนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ก่อนที่วันนี้จะมีการแถลงกันอย่างเป็นทางการว่า
ตกลงแล้วมันมีกรณีนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย
ก็มีการแชร์ข้อมูลต่างกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
เราก็เอ๊ะจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ
มีการโพสต์เตือนกันว่าขอให้งดไปเที่ยวสถานที่

หลังจากที่มีผู้ที่ป่วยเป็นโรคโควิด๑๙
ไปใช้บริการนะฮะที่แชร์กันในทวิตเตอร์เนี่ย
ระบุว่าเป็นข้อความแชทของหนึ่งในผู้ติดเชื้อ
หนึ่งในสิบเอ็ดนะจากสถานบันเทิงกำลังสนทนากับเพื่อน
เรื่องที่ไปติดโควิดสิบเก้ามาแล้วตอนนี้กำลังกักตัวอยู่
ตอนนั้นเขาเขารู้ตัวของเขาแล้วล่ะแต่ว่าของเรายังไม่ได้แถลงไงเรา
แถลงวันนี้เขาก็แชร์กันเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนคุยกันแบบนี้แบบนี้นะว่าไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้มาแล้วก็เนี่ยเขาคุยกับเพื่อนทางแชทเห็นไหมว่าเขาไปติดมา ทำให้ทางสถานที่ที่เขาถูกอ้างถึงนะ อย่างห้างสรรพ ค่ะ
แล้วก็มีร้านที่ชื่อว่าร้านชงเจริญ

แต่ว่าเขาก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ใช้มาตรการเชิงลุก
แล้วก็ชาวฮ่องกงไปเที่ยวเนี่ยเรียบร้อยแล้วนี่ฮะส่วนเมื่อเย็นที่ผ่านมานะครับ
สรุปว่าทางร้านได้สอบถามกับหนึ่งในผู้ที่ติดเชื้อ
และได้รับการยืนยันว่าทุกคนในกลุ่มไม่มีใครเข้าไปที่โซนกรูฟตามที่เป็นข่าวนะฮะ
ชี้แจงว่าได้ติดต่อกับผู้ที่โดนอ้างถึงในสื่อที่ติดโควิดสิบเก้า
แต่เพื่อความมั่นใจก็ได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคในอาคารเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ช่วงตีสองที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่มจุดคัดกรองบุคคลตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าอาคาร
และจะติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนี่ฮะก็ยุ่งกันไปหมดเลยนะ
นี่ไม่รวมที่อื่นอีกหลากหลายสถานที่นะใช่
เขามีข้อมูลว่าคนนั้นติดเชื้อคนนี้ติดเชื้อ
ได้โพสต์ถึงกระแสข่าวในโลกออนไลน์บอกว่ามีนิสิตจุฬาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โอ้โหทีนี้ตื่นตนกกันหมดนะครับทำให้ทั้งในประชาคมจุฬาหรือว่าพื้นที่สาธารณะ
ก็ตื่นตนกนะครับก็เลยต้องออกเป็นแถลงการแจ้งให้ทราบว่า
จากการตรวจสอบกับทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ไม่พบว่ามีนิสิตจุฬาติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากจำนวนผู้ป่วยใหม่สิบเอ็ดรายที่แถลงในวันนี้
ส่วนธนาคารกรุงเทพก็ออกแถลงการชี้แจงเหมือนกันนะคะ
ที่บอกว่ามีพนักงานหนึ่งคนประจำอาคารแสงทองธานี
ได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าติดโควิด สิบเก้า สันนิษฐานว่าติดจากบุคคลในครอบครัวในกลุ่มผู้ป่วยใหม่เนี่ยค่ะ
ตามแนวปฏิบัติป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ
แล้วก็ปิดพื้นที่ฆ่าเชื้อที่อาคารทันที
แล้วก็ตรวจสอบเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องด้วย

มาดูเรื่องที่สืบเนื่องจากเรื่องของหน้ากากอนามัยขาดแคลน
แล้วทีนี้มันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออกหน้ากากอนามัย
โฆษกรมศุลกากรได้เคยแถลงข่าวเอาไว้
แล้วอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าโอ้โหท่านแถลงตัวเลขแบบนี้เนี่ย
ทำให้ทางกรมการค้าภายในเสียหาย

วันนี้ทางนายวิชัยโภชนกิจเป็นอธิบดีกรมการค้าภายใน
ท่านได้ไปแจ้งความกับกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอท.
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายชายุทธ์คำคุณโคศกรมศุลกากร
หลังจากที่โฆษกรมศุลกากรไปแถลงข้อมูลว่ากรมการค้าภายในอนุญาต
ให้ส่งออกหน้ากากอนามัยจำนวนสามร้อยสามสิบตัน
เขาใช้เป็นตันนะฮะตอนส่งออกเนี่ย
บอกว่าส่งออกไปเมื่อช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์
แม้ว่าภายหลังทางอธิบดีกรมศุลกากรจะได้ออกมาแก้ข่าว
ด้วยการออกเอกสารบอกว่าที่บอกสามร้อยสามสิบตัน
มันไม่ได้หมายถึงหน้ากากอนามัยอย่างเดียว
มันก็รวมถึงสิ่งอื่นด้วยอย่างเช่นชุดหุ้มเบาะผ้ากันเปื้อน
ผ้าคลุมสายคล้องคออะไรก็ที่ทำด้วยผ้าเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหเราส่งออกหน้ากากอนามัยไปตั้งสามร้อยสามสิบตันอย่างนั้น
แต่อธิบดีกรมการค้าภายในยืนยันว่าการแถลงข่าวของโฆษกรมศุลกากร
ทำให้กรมการค้าภายในเสื่อมเสียชื่อเสียง
จึงต้องปกป้องศักดิ์ศรีชื่อเสียงของหน่วยงาน
พร้อมกับยืนยันว่าการส่งออกหน้ากากอนามัยก่อนหน้านี้นะฮะที่มีกว่า สิบสอง ล้านชิ้นเนี่ย
คือหน้ากากอนามัยที่ไม่ได้อยู่ในประเภทสินค้าควบคุมของไทย
แล้วก่อนที่จะแถลงทางโฆษกรมศุลกากรก็ไม่เคยมาขอข้อมูล
ไม่เคยสอบถามกรมการค้าภายในก่อน
แล้วนะตั้งแต่มีราชกิจจานุเบกษาประกาศให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมในไทยเป็นเวลาหนึ่งปี
มีผลตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์หกสาม
ก็ไม่เคยอนุญาต ให้ทุกโรงงานส่งออกหน้ากากประเภทที่ใช้ทางการแพทย์นะฮะ

อันนี้ทางอธิบดีกรมการค้าภายในยืนยัน
ก็มีเพียงแค่หน้ากากอีกเจ็ดสิบประเภทที่ไม่ใช่หน้ากากอนามัยที่อยู่ในรายการควบคุม
จำนวนสิบสองล้านชิ้นที่อนุญาตให้ส่งออกได้
ส่วนใหญ่เป็นหน้ากากอนามัยที่มีลิขสิทธิ์จากต่างประเทศไม่สามารถใช้ได้ในไทย
ส่วนประเด็นที่บอกว่าเอาแล้วทำไมไปเห็นหน้ากากอนามัยไทยอยู่ในจีนตั้งหลายพันกล่อง
ตามสื่อสังคมออนไลน์ที่เขาลงกัน เรื่องนี้อธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่ายังหาต้นต่อไม่เจอนะครับ ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นวันไหนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไง
อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่รัฐบาลจะประกาศควบคุมหน้ากากอนามัยก็ได้
ซึ่งมีมีหน้ากากอนามัยหลายชิ้นที่มีสเปคเฉพาะ
สเปคพวกนี้ ใช้สำหรับบางประเภทเท่านั้นนะครับบางประเภทบางภารกิจนะครับ
สเปคเฉพาะแล้วต้องดูต่อว่ามีลิขสิทธิ์หรือไม่
ถ้ามีลิขสิทธิ์นะครับมีโลโก้นะครับตรงนี้เก็บไว้ก็คงไม่มีประโยชน์นะครับ
เพราะว่าเขาจะเอามาใช้ในประเทศก็ไม่ได้ผิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา
ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามนะครับ
สิ่งที่ดูอีกตัวหนึ่งก็คือบางโรงงานนะครับได้รับการส่งเสริมการลงทุนนะครับ
ที่ผลิตเพื่อการส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเอามาขายในประเทศไม่ได้เลยนะครับ
บางรายนะครับต้องเก็บใส่โกดังไว้เพื่อ พิจารณาว่าจะอนุญาตให้หรือไม่นะครับ
อันนี้เป็นเรื่องระหว่างข้าราชการกับข้าราชการของสองกรมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคนก็ตกใจโอ้โหหน่วยงานรัฐด้วยกัน แจ้งความดำเนินคดีกันอย่างนี้ไง
แต่ทีนี้คนก็มองไปว่าโอ้โหแล้วมันจะไปถึงการเมืองกับการเมืองระหว่างพักร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
เขาก็เหมือนกับฮึ่มกันอยู่นี่นะฮะเรื่องนี้นะครับ นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องตัวบุคคลนะฮะไม่ใช่การฟ้องระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันนะครับ
กำกับดูแลกรมศุลกากรด้วย

คุณอุตมะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

มีการยกหูหากันไหมคุยกันไหม
คุณจุลินบอกเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แล้วก็ไม่มีอำนาจจะไปสั่งนายวิชัยให้ถอนฟ้องด้วย
เป็นเรื่องส่วนตัวนะทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นความจริงที่ได้บอกกับสื่อมวลชน
ไม่มีปัญหากับพักร่วมรัฐบาลอะไรทั้งสิ้น
แต่ล่าสุดโฆษกรมศุลกากรนะครับนายชายุทธคำคุณ
ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับจอมขวัญ
ของคุณจอมขวัญเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ยืนยันว่าที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้ไม่มีคำไหนที่ไปให้ร้าย
หรือกล่าวหากรมการค้าภายใน
แต่เมื่อสื่อมวลชนมาถามถึงสถิติการส่งออก
ก็บอกไปก็คือการบอกสถิติโดยทั่วไป
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการขออนุญาตอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็ได้กลับไปย้อนดูการแถลงข่าวหลายรอบแล้ว
เชื่อว่าไม่มีประเด็นไหนที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด

เพราะมีสินค้านอกเหนือจากหน้ากากอนามัยรวมอยู่ด้วย
ที่บอกว่าไทยเราเนี่ยส่งออกไปตั้งสามร้อยสามสิบตัน
ในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์
แต่ก็ตอนหลังก็ได้ออกเพลสมาชี้แจงตอนหลังเพิ่มแล้วนะครับ
ซึ่งการนับสถิติของกรมศุลกากรก็จะนับหน่วยเนี่ยเป็น

เพราะเหมือนคำว่าสามร้อยสามสิบตันมันเท่ากับแปดสิบล้านชิ้น

แต่ก็ยังไงก็ตามเราก็ต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
ที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
ว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาป้องกันกันขนาดนี้เลยนะ
ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิฉีดแบบ
ทั้งตัวเข้าหน้าเข้าเนอร์ฉีดแบบฆ่าเชื้อ

เคเยาวราชหรือนายสมศักดิ์ศรีเพชรเป็นจิตอาสา
เขาบอกว่าไปพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับพี่น้องประชาชนตามความสมัครใจ
ใครอยากพ่นยาฆ่าเชื้อพ่นให้
อนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ยนะคะ
คนก็แชร์กันเยอะว่าโอ้โหแต่มันพ่นเยอะพ่นแรงเหมือนกัน
ก็เราก็ยังคุยกันอยู่ว่าหนึ่งแล้วมันฆ่าเชื้อได้จริงไหม
กับสองถ้ามันฆ่าเชื้อได้เนี่ยแล้วมันพ่นขนาดนี้มัน
มันได้ผลหรือไม่ได้ผลหรือว่ามันอะไรยังไง
ใช่มุมหนึ่งก็สงสัยนิดหน่อย
แต่มุมหนึ่งก็ชื่นชมว่าเออเป็นจิตอาสามาช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ถูกเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะ
วันนี้เนี่ยเราให้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง

โอ้นี่ นี่เขมิกาใช่ไหม
เป็นแบบละอองน้ำขนาดเล็กอะค่ะ
ที่เขาเป็นจิตอาสาแล้วก็ไปช่วยพ่นให้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสและเชื้อรา
ถามว่าป้องกันอะไรได้บ้างไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่อันนี้พอได้ครับ
แต่ไม่ได้แบบถึงขั้นที่ว่าฆ่าเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าอะไรแบบนี้นะ
แต่ก็คือป้องกันเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็คือจะเป็นน้ำคล้ายกันแบบนี้ค่ะ

เราฆ่าไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดท่านที่ ไม่สบาย
อ่อนเปรี้ยเพลียแรงจะเป็นไข้หวัดแล้วเราฆ่าไข้หวัดก่อน
แล้วเราพ่นยาตัวนี้เคลือบตัวท่านเพื่อให้ท่านขึ้นรถเมล์
ขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นรถตู้ ขึ้นรถแท็กซี่ ลงเรือ หรือท่านจะขึ้นเครื่องบิน
หรือคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ จะเป็นผีน้อยผีใหญ่
หรือจะเป็นอะไรที่มาจากต่างประเทศแม้ทั้งฝรั่งยังมายืนให้เราพ่น
ค่ะก็คือมุมหนึ่งก็ชื่นชมจิตอาสาแหละคุณเคเยาวราช
ก็คืออะไรที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ช่วยกันมันก็ดี
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องถามว่าน้ำยาที่ฆ่าเชื้อคือน้ำยาอะไร
แล้วก็ไปฉีดอยู่ในพื้นที่สาธารณะมันทำได้ไหม
ต้องขออนุญาตหรือเปล่า ต้องขออนุญาตหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็คือโอ้โหกลางเมืองอะ นี่นะคะ อ่า
สวรีชัยอะอนุสวรีชัยสมรภูมิอันนี้ฝั่งเกาะพญาไทย
ยังไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่า
ที่ในเคเยาวราชนำมาฉีดเนี่ยค่ะมันคืออะไร
ไม่รู้ว่าปลอดภัยไหมนี่ค่ะอันนี้ต้องตรวจสอบก่อนนะคะ
เพศรัชกรหญิงสุพัตราบุญเสริมรองเลขาธิการ
คณะกรรมการอาหารและยาบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบข้อมูล
ถือเป็นวัตถุอันตรายประเภทที่สอง
เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
และเชื้อราบนพื้นผิววัสดุค่ะ คือใช้กับพื้นผิววัสดุ
ไม่อนุญาตให้ใช้กับผิวหนังคนค่ะ ตามพื้นตามผนังตัวอาคาร
อะไรพวกเนี้ยได้ ถูกเพราะว่าถ้าเอามาพ่นผิวหนังคนเนี่ย
มันอาจจะเกิดการระคายเคืองแพ้ได้ มันอันตรายแล้ว
ถ้าเข้าตาเนี่ยนะคุณภาคภูมิโอ้ โหมันจะยิ่งแสบตามองเห็นไม่ชัดตาพร่าตาเบลอเนี่ยค่ะก็เป็นสารที่มีความอันตรายอยู่ดี ครับ
ถึงแม้ว่าจะผสมน้ำให้มันเจือจางแล้วก็ตาม
ควรจะเอาไปฉีดวัสดุพื้นผิวอะไรมากกว่าไม่ใช่ฉีดใส่ผิวหนังคนนะคะ
มันฆ่าเชื้อได้แต่ว่ามาฉีดพ่นตามเนื้อตัวแบบนี้ไม่ได้

คุณเคเยาวราชก็ลองขอข้อมูลหรือว่าทำความเข้าใจกันต่อไปกันแล้วกันเนอ
นะคะหรือใช้สิ่งที่มันทำได้ก็ช่วยกันมันก็ดี
ก็ถือว่าเจตนาดีด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับแต่ยังไงมันก็ต้องเอาให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย